ที่นครปฐมนี่ก็เหมือนกันฮะ

ตีเนียนเป็นพนักงานไปรษณีย์บอกว่ามีไปรษณีย์มาส่งครับ
อ้าว เฮ้ย อุ๊ย ๆ ๆ ๆ เฮ้ยเอาปืนออกมายังไงไม่รู้อะ

คุณเอาทองไปเนี่ยนะฮะสิบเส้น

คุณผู้ชมครับคุณขวัญครับช่วงนี้ทองแพงถูกไหม

ราคาทองมันขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจโลกไม่แน่ไม่นอน
ล่าสุดเมื่อเช้าทองขึ้นมาอีกบาทละห้าร้อย
รูปพรรณตอนนี้ขาย สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
ราคานี้นานจะได้เห็นนี่สูงสุดในรอบตั้งแต่ต้นปีนะเนี่ย
มันเข้าไปเอาทองเนี่ยนะฮะ แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ครับ
โชคดีมากว่าวงจรปิดเนี่ยจับภาพทุกอย่างเอาไว้ได้
อาจจะใจด่วนได้ไง อยากได้ของที่มันราคาแพงๆในยุคนี้อืม
คือคุณเห็นไหมจังหวะนี้เอาตรงนะ
ดิฉันเป็นพนักงานอย่างแรกก็ต้องเข้าใจว่า
เราเป็นพนักงานเออมาส่งให้เจ้านายเราหรือเปล่า

จังหวะนั้นแหละมันใช้จังหวะนี้แหละจี้พนักงานแล้วบอกให้หยิบทองให้
คุณดูเวลาบนหน้าจอบ่ายโมงเสร็จ

เดินมาถือเอกสารพัสดุเหมือนกับซองจดหมายมาด้วย
พอเปิดปั๊บมันโชว์ปืนเลยครับข่มขู่

พนักงานอาศัยจังหวะวิ่งไปหลบหลังร้านครับ
แล้วคนร้ายมันเห็นว่าสงสัยทองไม่ได้แน่แล้ว

แหมกะว่าจะได้ทองไปสักสิบบาทสิบเส้นสักหน่อย
ค่ะ ที่ไหนได้ครับไม่ได้เลยฮะคว้าน้ำเหลว
โถ ขับรถเก๋งมาก่อเหตุนะ

ขับรถเก๋งครับแต่ไม่ติดป้ายทะเบียน

ล่าสุดวันนี้ครับตำรวจสามพรานจับได้แล้วครับ
นายธีรพลหรือว่าในกอล์ฟอายุ สี่สิบ แล้วนะฮะ
คุณก็เป็นผู้ใหญ่มากแล้วนะ ทำไมทำแบบนี้เนี่ย จับได้พร้อมของกลางครับเป็นปืน นั่นดิ โอ้

แล้วก็รถคันที่เขาใช้ก่อเหตุพร้อมกับเสื้อผ้า
นี่คือชุดที่เขาใช้ในการก่อเหตุวันนั้นบ่ายโมงเศษสิบหกมีนาคมครับ
ทางด้านของตำรวจครับบอกว่า
หลังจากที่ได้รับทราบว่าเกิดเหตุการณ์
คนร้ายมาพยายามชิงทองเนี่ยก็ไล่เช็คข้อมูลต่างๆนี่นะฮะค่ะ

คนร้ายหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยใช้เส้นทางเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้าเทศบาลสามพราน

สบโอกาสเลี้ยวซ้ายเข้าซอยโรงเรียนสามพรานวิทยาไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถ
นี่ฮะ มัน หลอกแล้วหลอก อีกหลอก ซ้ำหลอกซ้อนนะฮะ อืมอา ค่ะ ค่ะ
เอาหมายเลขทะเบียนรถไปค้นหาเพราะข้อมูลทุกวันนี้มันหาได้ง่ายไง

รู้ว่าอ้าวเมียของนายธีรพลคนก่อเหตุเนี้ยเป็นผู้ครอบครองรถ
ก็เลยประสานข้อมูลและเชื่อมโยงและสุดท้ายจับได้เรียบร้อยครับ อืม

เป็นพนักงานประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

ไม่ใช่เขามีอาชีพหลักที่เป็นอาชีพสุจริต
แต่สุดท้ายมาเลือกชีวิตแบบนี้ก็ต้องจบแบบนี้
เหตุผลของเขาลองฟังดูว่าคุณจะเห็นใจเขาไหม
เขาเครียดเขามีหนี้สินเยอะมาก
หกหมื่นกว่าบาทเห็นใจผมหน่อยไม่ได้เหรอ ถ้าผมไม่มีหนี้ไม่ หือ
มีสินผมไม่มาก่อเหตุแบบนี้ จะไปชิงทอง แล้วเลือกเอาแบบ ค่ะ
ทองเส้นละสิบบาทสิบเส้นด้วยนะ หวังชิงทองแต่สุดท้ายผมไม่ โอ้โฮ

ค่ะ หมวกที่เอามาใส่

ชุดบุรุษปรายศนีย์ขโมยมาจากปรายศนีย์สัมพราน

หมวกบุรุษไปรษณีย์ขโมยมาจากไปรษณีย์กรุงเทพ
ขโมยมาเหมือนกันเพื่อจะมาก่อเหตุขโมย
แหมก่อเหตุซ้ำซ้อนมากเลยนะครับ

เนี่ยคือเหมือนกับตั้งใจเลยเนอะ อาใช่
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์ครับ
แล้วปรากฏพอไปเช็คข้อมูลประวัติอาชญากร

เคยต้องโทษคดีลักทรัพย์ร้านทองสองครั้ง
ใน พื้นที่ กรุงเทพ โอ้ ทำมาแล้วโอ้โฮ

รอบนี้ครั้งที่สามหวังว่าจะเข็ดและกลับตัวกลับใจ
พี่มีอาชีพสุจริตแล้วตั้งใจทำมาหากินสุจริตเถอะครับ
มันอาจจะได้เงินน้อยหรือได้เงินช้าหน่อย
แต่พี่สามารถใช้ชีวิตได้แบบข่มตานอนหลับสบาย